ส่วนกรณีนี้เมื่อวานนี้คุณภาคภูมิเล่าไปที่บุรีรำ

ที่มีผู้หญิงคนนึงลากแบบจูงกึ่งลาก

คือลากน้องคล้ายกับเอาน้องเป็นตัวประกัน

คือมีมีดบาดนิ้วบาดอะไรด้วยค่ะ

ญาติพี่น้องของหนูน้อยคนนี้เขาบอกไม่ไหวแล้ว
สงสารน้องขอรับไปดูแลดีกว่า

ที่น้องที่นิ้วอะไรน้องก็เจ็บด้วย
ทีนี้มาดูความคืบหน้าเพิ่มเติมเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
คนที่จูงน้องไปลากน้องไปจนน้องเจ็บเนี่ย
ชื่อว่านางสุทัศน์ตีเมืองซ้ายอายุห้าสิบ
เป็นชาวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำนะคะ
ตามภาพนี้มีมีดด้วยครูด้วยลากไป
อยากจะให้คุณยายของน้องนินจา
ซึ่งก็คือนางจันเพล ใช้หนี้ในส่วนที่เธอค้ำประกัน
เพราะว่าเธอต้องโอ้โหต้องไปใช้หนี้แทนเพราะเธอเป็นคนค้ำ

ทีนี้วันนี้นะคะนางเสวียนจันทเซนอายุหกสิบปี
ชาวบ้านหนองแวงก็คือย่าของน้องนินจาก็บอกว่า
พอรู้ข่าวเห็นหลานถูกจับเป็นตัวประกัน
ตกใจมากมาดูหลานที่สพบ้านกรวด
คือปกติเนี่ยหลานก็จะอยู่กับนางจันเพลซึ่งก็เป็นคุณยาย
แต่ตัวเธอเป็นคุณย่าก็มีส่วนต้องรับผิดชอบเด็กด้วย
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องดำเนินคดีกับนางสุทัศน์ให้ถึงที่สุด
จะขอเอาหลานไปเลี้ยงเองที่บ้านดีกว่าเป็นห่วงความปลอดภัย
กลัวว่านางสุทัศน์จะมาก่อ เหตุซ้ำอีก ไม่มี อะไรจะ เสียใจขนาดนี้หรอกค่ะ เพราะว่าหลานน่ะ ไม่มีอะไรจะเสียใจขนาดนี้หรอกค่ะ เพราะว่าหลานน่ะ หลานรักที่สุด แล้วคุณมาทำอย่างนี้มันน้อยใจนะคะ ถ้าฉันเจอตอนนั้นถ้าฉันมาทันนะคะ เจ็บแน่คุณน่ะ เจ็บมากเลยค่ะ
แล้วหลานก็เอามือไปจับจนจนบาดมือแล้วคิดดูถ้าเขาเครียดมากกว่านี้เขาจึ๊บไปอะทำไงคะ

แล้วคุณเพนน่ะ คุณรับผิดชอบไหมหลานฉันเนี่ย
ถ้าเขาตายไปเอาอะไรมาแทนฉัน

อยากจะเอาหลานคนนี้ไปเลี้ยงดูเองค่ะ

เพราะว่าได้ยินข่าวมาไปฟังข่าวแถวนั้นนี่

ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของนางสุทัศน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันนี้เธอก็ทำงานอยู่บ้านตามปกติ
ก็มีอาชีพส่งน้ำดื่มชนิดถังค่ะ
เธอก็บอกว่าหลังเกิดเหตุเธอเสียใจนะ
เธอไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายน้องนินจาจริง
แค่จับมาเป็นเหมือนกับเป็นข้อต่อรอง
ให้นางจันเพลมารับผิดชอบหนี้สินที่ไปกู้มา
ที่เธอเป็นคนค้ำประกันเอาไว้
ในแต่ละวันเนี่ยเธอรับภาระจ่ายหนี้รายวันทั้งของเธอเอง
และนางจันเพลวันหนึ่งหลายพันบาท
จันเพลไม่รับผิดชอบอะไรเลย
เธอก็เลยต้องตัดสินใจทำแบบนี้

ก็ยินดีจะถูกลงโทษตามกฎหมาย

แค่ยายเพ็ญแค่นั้น เออพอยายเพ็ญมา
ยอมรับหมด ค่ะขอให้ขอให้น้องเขามารับรู้ในความทุกข์ของเราบ้าง
ทีนี้ค่ะทางฝากฝั่งของนางจันเพ็ญยายของน้องนินจาค่ะ ครับ
ก็มาพูดถึงเรื่องหนี้สินแบบนี้นะคะ ทางนางจันเพ็ญบอกว่า
ที่นางสุทัศน์บอกว่าต้องแบกรับภาระจ่ายหนี้รายวันแทนเธอวันละสามพันเนี่ย
ไม่จริงนะคะเธอบอกว่าไม่จริงที่ผ่านมาเธอเป็นคนจ่ายหนี้มาตลอด
ไปรอจ่ายที่บ้านนางสุทัศน์ทุกวัน แต่วันเกิดเหตุตอนเช้าเนี่ย
สุทัศน์มาทวงเงินสองร้อยที่เธอยืมไปก่อนหน้านี้
เธอก็เลยอาศัยโอกาสนี้บอกกับนางสุทัศน์ว่าจะหนีไปที่อื่นแล้วนะอืม
ทนจ่ายหนี้รายวันไม่ไหวแล้วนะ นางสุทัศน์กระวนกระวาย ครับ
ทุบกระติกน้ำแตกเลยกลัวเธอจะหนี ครับ
กลัวว่าต้องมาจ่ายหนี้แทนเพราะเป็นคนค้ำประกันให้
ซึ่งก่อนหน้านี้นางสุทัศน์เคยจ่ายหนี้ให้เพื่อนบ้านคนอื่นหลังจากไป
ค้ำประกันหนี้รายวันแบบเดียวกันนี้แหละ แต่นางจันเพญบอกว่า
คือวันนั้นก็บอกนางสุทัศน์ไว้แล้วนะว่าไม่ต้องกังวล
เพราะถ้าเจ้าหนี้จะตามเนี่ยก็ไม่ตามเดือดร้อนไปถึงคนค้ำหรอก
หนี้ก็ต้องมาตามกับเธอบอกไปแล้วว่าอย่ากังวล
แต่พอตกบ่ายโอ้โหนางสุทัศน์ยิ่งกว่ากังวล ครับ
เนี่ยค่ะก็มาหาเธอที่บ้านไม่เจอเธอคิดว่าคงคิดว่าเธอหนีไป
เขาคิดว่านางจันเพลหนีไปเจอแต่หลานเจอแต่น้องนินจานั่งเล่นอยู่
ลากน้องไปเป็นตัวประกันเฉยเลย
ปกติน่ะมีแต่ฉันล่ะเป็นคนเอาเงินออกไปจ่ายรายวัน
เพราะว่าเพื่อนว่าเพื่อนหิวนอนเพื่อนทำงาน
ที่มาว่าใส่นี่ให้ฉันมือละสามพันมันบ่แมน
เมื่อนั้นเพิ่นว่าฉันเพิ่นใส่นี่ให้ฉันนี่ห้าร้อย
เมื่อที่เป็นเป็นเรื่องกันนี่
แต่เพื่อนว่ารายวันนี่เขามาครัวน้ำเพลินเพราะเพื่อนเป็นคนคำ
เพิ่งช็อตเมื่อที่นี้ล่ะเมื่อที่เกิดเหตุแหละ
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้หนีโดยภารการนำบอกเพื่อนแล้วว่า
น้องไปเพราะไหวแล้วน้องสิหนีเพราะว่ามันหลาย
มื้อนั้นบ่มีเงินจักบาทดอกก็เลยหนีออกจากบ้านไปอีหลีล่ะ
โดนเตอเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นโทรศัพท์ไปบ่รับอีหลีเพราะว่าหนีแล้ว
สิรับเฮ็ดหยังเบอร์รายวันแม่นบ่ออกไปก่อนแล้วก็เฮาก็กลับมาตอนเย็น
ก็ต้องมาใส่เพลินต้องเคลียร์กันทุกมือเลยแต่มือนั้นมันช็อตอีหลี
เพราะว่าบ่มีเงินเลยเมื่อที่หนีไปนะก่อนที่มันเพิ่นก็เหตุเกินเหตุไปอยู่ดอก
มันกับว่าหนาเหตุปานนี้ ด้านน้าสาวของนางจันเพลนะคะ
นางจำปาค่ะก็เล่าวินาทีที่นางสุทัศน์จับหลานชายไปเป็นตัวประกัน
บอกว่าช่วงบ่ายหลานชายก็วิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนวิ่งอยู่ริมถนนจู่นางสุทัศน์ขี่ซาเล้งมา
จอดตัดหน้าเด็กเรียกน้องนินจาให้ไปเอาขนมพอน้องนินจาเดินไปถึงนางสุทัศน์
น้องนินจาเตรียมจะยกมือไหว้ขอบคุณนะเพราะว่าเรียกไปเอาขนม
แต่นางสุทัศน์หยิบมีดขึ้นมาล็อกน้องนินจาคือล็อกที่คอด้วย
ทุกคนก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้นางสุทัศน์ใจเย็นแต่ไม่เป็นผล
ก็ลากน้องนินจาเข้าไปมัดแขนด้วยต่อรองเลยว่าถ้านางจันเพญไม่เจรจา จะไม่ปล่อย
จะไม่ปล่อยน้องนินจา เธอก็บอกว่าเนี่ยถึงขั้นไปยืมเงินจากชาวบ้านสี่พันมาให้นางสุทัศน์นะ
กับการปล่อยน้องนินจานะแต่นางสุทัศน์ไม่ยอมนะ
จนสุดท้ายเนี่ยนางจันเพลต้องไปเจรจาถึงยอมปล่อย
โจออกมาแล้วเพิ่นก็ พอจะเอาขนมให้เด็กหน่อยปุ๊บเพิ่นก็เอามีดออกมาเลยทีนี้ ก็เอามีดมากรีดสีคุ้มกรีด
วันนี้น้องนินจาก็ไปอยู่บ้านย่านะคะก็ไปอยู่ชั่วคราวอะค่ะคุณผู้ชม
ไปรักษาสภาพจิตใจด้วย เราได้คุยกับคุณป้าก็คือพี่สาวของพ่อน้องนินจา ครับ
ป้าบอกว่าตอนนี้ครอบครัวอยากจะรับน้องนินจามาอยู่ด้วยเพราะกลัวว่าถ้าปล่อยให้อยู่กับยาย
เดี๋ยวนางสุทัศน์จะมาก่อเหตุซ้ำอีก ก็ถามความสมัครใจของน้องนินจานะ
คือต้องถามความสมัครใจของเด็กด้วยแต่น้องก็บอกว่าถ้ามาอยู่กับย่า
ขอเอาน้องชายอายุห้าขวบมาอยู่ด้วยได้ไหมเพราะปกติสองพี่น้องเขาอยู่กันบ้านยาย
เขาอยู่ด้วยกัน ส่วนสภาพจิตใจของน้องนินจาเนี่ย ครับ
ก็กลายเป็นเด็กไม่ร่าเริงแล้วเดี๋ยวนี้สีหน้าเศร้าหมอง
ใครมาถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือหน้าเปลี่ยนเลยค่ะ
คือเด็กเขาก็จำอะเนาะเด็กเจ็ดขวบอะ
ส่วนเรื่องทางคดีก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องนางสุทัศน์ที่ถึงที่สุด
จะได้เป็นตัวอย่างว่าไม่ควรเอาเด็กมาเป็นข้อต่อรอง
ควรไปยุ่งกับเด็กแบบนี้เรื่องของหนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ไปก่อเอาไว้มันเกี่ยวอะไรกับเด็ก
ไม่ควรจะให้เด็กต้องได้รับผลกระทบแบบนี้ทั้งร่างกายและจิตใจ
คิดว่าเขารับรู้ได้เพราะว่าเหตุมันเกิดอย่างนี้
รวมทั้งเหตุการณ์ที่เขาเจอด้วยใช่เขาใช่แววตาดู
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันเศร้าลงปกติเขาจะล่าเริงกว่านี้
เขาจะตื่นเต้นกับทุกอย่างเพราะว่าเขาชอบเลี้ยงควายชอบ
เขาชอบอะไรเกี่ยวกับทุ่งนาเกี่ยวกับเกษตรเกี่ยวกับอะไรทุกอย่างอย่างนี้ค่ะ
พอเวลาเขามาเจอควายอย่างนี้เขาจะตื่นเต้นเขาจะแบบ
มันมันเหมือนแบบนานแล้วกว่ามาเขาจะตื่นเต้นแต่
แต่คราวนี้เขาจะมาแบบเหมือนเหมือนสนุกแต่แต่ลึกมองมองมันมันเปลี่ยนไป
อยากให้มันไปตามกฎหมายเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ตำรวจอยู่ระหว่างสรุปสำนวนคดีค่ะมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะ
ทำกับเด็กแบบนี้เนี่ยข้อหาก็หนัก อ่าคือป้าก็แก้ปัญหาแบบนี้ก็ไม่ถูกอะนะ